กันที่เรื่องของบาสเกตบอล เอ็น บี เอ กันบ้างค่ะพีชี่จะพูดถึง
เพราะว่าล่าสุดค่ะเขาก็ตกลงเซ็นสัญญากับบริษัทผลิตภัณฑ์กีฬาชื่อดัง
ซึ่งการเซ็นสัญญาครั้งนี้นะคะเซ็นสัญญายาวตลอดชีวิตเลยค่ะ
เลบรอนเจมส์ซูเปอร์สตาร์ของทีมคลีฟแลนด์คาวาเลีย
ได้รับสัญญาเป็นผู้สนับสนุนตลอดอาชีพ
โดยสัญญานี้ก็จะครอบคลุมไปจนกว่าเจมส์เลิกเล่นบาสเก็ตบอลอาชีพ
หรือว่าการเปลี่ยนใจกลับมาเล่นบาสอีกครั้งในอนาคตข้างหน้าค่ะ
โดยรายละเอียดสัญญาครั้งนี้ก็คาดว่าจะเป็นเม็ดเงินมหาศาลนะคะ
เพราะถ้าหากว่าเทียบกับเควินดูแรนซูเปอร์สตาร์ของโอกาโฮมาซิตี้ทันเดอร์
มูลค่าสูงถึง สามร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าเกือบ หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะ
ตั้งแต่ยังไม่จบชั้นมัธยมค่ะ
สำหรับบุคคลในวงการกีฬาที่ได้รับสัญญาแบบตลอดชีพก่อนหน้านี้
ซึ่งปัจจุบันนะคะสามารถทำยอดขายได้รวมกว่า สองพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือว่าคิดเป็นเงินไทยก็ เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อย ล้านบาทค่ะ